อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องตามค่ะสิบตำรวจขออภัยสิบโท
ครับ อ่าสิบตรี ทหารใช่ไหมคะ สิบเอ่อสิบสิบโทยิงสิบตรี
สิบโทยิงสิบตรี สิบโทกระหน่ำยิงสิบตรีตายคาค่ายขณะเข้าเวร
เป็นการยิงที่โหดเยี่ยมมากเพราะว่ากระหน่ำยิงไปเนี่ย
สิบหกนัดด้วยกันแล้วกล้องวงจรปิดจับได้หมดเลยค่ะ
รัวหมดแม็กซ์อะ ยิงแบบไม่ยั้งเลยนะคะนี่เป็นภาพกล้องวงจรปิด
บริเวณทางเข้าออกมณฑลทหารบกที่ สองหนึ่งศูนย์ นครพนม
ค่ายพระยอดเมืองขวางในอำเภอเมืองจังหวัดนคร
พนมค่ะคุณผู้ชมคนร้ายผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
คือสิบโทมานิดจันทพินิษฐ์อายุยี่สิบเก้าปี
ขี่รถมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินดำลักษณะคือมีอีกมุมนึงนะคะ
ได้ยินแค่เสียงก็ขนลุกแล้วอะค่ะ ลักษณะการแต่งตัวเขานะคะ
เสื้อแขนยาวสีดำกางเกงขายาวหมวกกันน็อกสีแดง
จอดตรงที่สิบตรีวัชระอินาลายืนเข้าเวรอยู่ชักปืนมาแล้วกดหมดแม็กซ์เลยค่ะ
ยิงจนเขาล้มลงไปนอนตายคาป้อมที่เขายืนเข้าเวรอยู่อะ
หลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปตอนห้าโมงสี่สิบแปดนาทีนะคะ
เส้นทางที่ใช้หลบหนีตอนนี้ยังหนีอยู่นะคะ
เขาขี่ออกมาจากหน้าค่ายพระยอดเมืองขวาง
จากนั้นเขาก็เลี้ยวซ้ายไปที่ถนนนิตโย
นี่ค่ะออกจากค่ายปุ๊บเลี้ยวซ้ายไปถนนนิตโย
ซ้ายไปเสร็จปุ๊บเลี้ยวขวามุ่งหน้าไปบ้านไทยสามัคคี
หลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าไปไหนต่อแล้วนะคะ
ตรงนี้เป็นมุมสุดท้ายแล้วที่จับภาพเขาได้
ซึ่งเส้นทางนี้เนี่ยสามารถไปที่อำเภอเมืองนครพนมและอำเภอปลาปากได้ค่ะ
เมื่อวานเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่นะคะไปเก็บหลักฐาน
ปลอกกระสุนปืนเก้ามอมอมาสิบหกปลอก
ส่วนสิบตรีวัชระเนี่ยถูกยิงเข้าร่างไปทั้งหมดสิบเอ็ดนัดค่ะ
ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบวันนี้อีกรอบนึงนะคะ
ให้ทหารที่อยู่ในเหตุการณ์มาชี้จุดเกิดเหตุด้วย
เบื้องต้นสิบโทมานิดยังหลบหนีอยู่
แต่คิดว่าน่าจะยังกบดานอยู่ในจังหวัดนครพนมนี่แหละ
ก็กำลังเตรียมประสานผู้บังคับบัญชากล่อมเข้ามอบตัว
นี่คือสิบโทมานิดนะคะคนก่อเหตุนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เร่งยื่นเรื่องเสนอสารทหารออกหมายจับแล้ว
เบื้องต้นคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นเรื่องของปัญหาส่วนตัว
เป็นความขัดแย้งกันส่วนตัว
วันนี้เราส่งคุณติค่ะคุณติกิติศักดิ์ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ได้ไปคุยกับเจ้าของร้านข้าวที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
เขาบอกว่าผู้ตายมากินข้าวร้านเขาประจำเลย

แต่ผู้ตายไม่เคยเล่าให้ฟังนะว่ามีปัญหากับใคร

ตอนเกิดเหตุเขาว่าอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นรัวหลายนัดเลย

ส่วนสิบโทมานิดก็ขี่รถออกไปแบบปกติแบบไม่รีบร้อนด้วย
จากนั้นเราก็ไปที่บ้านของสิบโทมานิดนะคะ
ไปคุยกับแม่ของสิบโทมานิดค่ะคุณบัวไล
อยู่บ้านคนเดียวแม่บอกว่าเอาจริงนะ

แม่มารู้ก็ตอนที่ตำรวจมาหาแม่ที่บ้านนี่แหละ
เพราะก่อเหตุเสร็จลูกชายก็ไม่ได้กลับมาบ้าน
แต่แม่บอกแบบนี้ค่ะแม่บอกว่าแม่เชื่อนะ
ว่าลูกแม่ไม่ได้เป็นคนทำ
เพราะลูกแม่ไม่เคยมีปัญหากับใคร
ลูกชายแม่ที่แม่รู้จักเป็นคนซื่ออารมณ์ดี
พอไปเป็นทหารก็เป็นทหารที่ดีจนได้รางวัลสร้างบ้านให้อยู่
แม่เป็นห่วงลูกมากกลัวจะไปฆ่าตัวตาย

มาอยู่นะคำแม่นคำแม่นทำจริงก็ ให้มารับผิดชอบอะนะ มันทำจริงก็ได้ คือตอนนี้เหมือนกับแม่ก็ยังเชื่อว่าลูกชายเราไม่ได้ทำใช่ไหมครับ จ้ะเพราะว่าอยู่อยู่ในระหว่างอัน ผู้ต้องสงสัย เอออันอันที่ตำรวจเขาออกมาสืบบน เมื่อสองทุ่มเมื่อคืนเมื่อคืนนี่แหละ กับมื้อเช้านี่ก็ว่า มันก็แค่สง อืม

เมื่อก่อนสิบโทมานิดเป็นคนน่าสงสาร
เพราะว่าเป็นเด็กกำพร้าพ่อฐานะก็ยากจน
มักจะถูกคนอื่นบูลลี่ถูกคนอื่นล้ออยู่บ่อย
แต่สิบโทมานิดเนี่ยเป็นคนใจเย็น
ไปเป็นทหารปุ๊บ หลังก็ไม่ค่อยออกมาสูงสิงกับใครละ

เรื่องที่เกิดขึ้นก็เลยไม่รู้มันเกิดจากอะไร

จากเด็กที่แบบถูกล้อถูกแกล้งถูกอะไรแบบนี้
แม่คนตายด้วยคุณแม่อำมารา แม่ยังเสียใจอย่างหนัก

แม่บอกว่า ลูกแม่กับสิบโทมานิดมือปืนเป็นเพื่อนสนิทกันนะ
โทมานิดเคยมากินข้าวมานอนค้างบ้านแม่อยู่สองครั้ง
บอกว่าเนี่ยที่บ้านยากจนต้องไปขอข้าววัดมาให้แม่กินประทังชีวิต
ลูกชายแม่ สิบตรีวัชระเนี่ยก็เอาเงินให้ไปสองร้อยบ้างสามร้อยบ้างเพราะว่าเห็นใจ
แล้วอยู่มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ให้แม่คิดยังไง
นี่คือสิบตรีวัชระที่ถูกยิงตายนะคะ ครับ แม่บอกแล้วสิบโทมานิดมายิงลูกแม่แบบเนี้ย
แม่อยากถามว่าจิตใจมันมันเกิดอะไรขึ้นเหรอมันทำมาจากอะไรเหรอ
ทำไมมันโหดร้ายได้ขนาดนี้แม่พูดคำนี้เลยนะคะว่าถ้าตำรวจจับได้

สองร้อยแม่ก็เสียใจมัน
ค้นอะไรกับลูกของแม่ จิตใจจิตใจเขาแม่
ทำไมถึงโหดแน่ใจมันทำด้วยอะไร

เธอเพิ่งคลอดลูกอะลูกยังอายุไม่ถึงเดือนเลย

เธอเองก็ต้องสูญเสียสามีไปแบบไม่มีวันกลับ
อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
แล้วก็พูดเหมือนแม่เลยค่ะว่าอยากให้ลงโทษประหารชีวิต
คือที่ผ่านมาสิบตรีวัชระเคยเล่าให้เธอฟังนะ
ว่าจะมีรุ่นพี่ทหารคนนึงเที่ยวยืมเงินคนอื่นไปทั่ว
รวมถึงตัวสิบตรีวัชระด้วยยืมครั้งละร้อยบังสองร้อยบัง
ซึ่งเธอบอกเธอก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ารุ่นพี่ที่เล่าเนี่ย

ตำรวจช่วยจับให้ได้หน่อยแล้วช่วยลงโทษประหารด้วย
เบื้องต้นตอนนี้ร่างของสิบตรีวัชระถูกส่งไปชนะสูตรอยู่ที่สถาบันนิติเวชจังหวัดขอนแก่นนะคะ
เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการมอบให้ญาติ นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ ครับ
นี่คุณผู้ชมนี่นี่คือสิบโทมานิดนะตอนที่ขี่
ขี่ออกมาขี่ออกมาจากค่าย ตอนที่ขี่ออกมาจากค่าย
ลักษณะแบบนี้สวมหมวกกันน็อกสีแดงใส่เสื้อแขนยาวสีดำกางเกงขายาว
ขี่มอเตอร์ไซคันนี้นะคะตอนนี้ยังหลบหนีอยู่ กล้องวงจรปิด
หกโมงเย็น ของเมื่อวานนี้นะฮะแต่เวลาในกล้องวงจรปิดอาจจะไม่ตรงกับเวลาจริงนะครับ ค่ะ
ค่ะ ขณะผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์ในค่ายทหารแถวแถวบ้านพัก ค่ะ
และผู้ก่อเหตุเนี่ยจะไปทักกับผู้ชายคนหนึ่ง อ่า
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์เนี่ยออกไป ทักนิดนึงเหมือนทักทายแล้วก็ขี่ออกไป
ซึ่งก็ไปก่อเหตุนั่นแหละ ก็คือนี่คือจังหวะนาทีก่อนก่อเหตุ
อันนี้คือในค่ายไปก่อเหตุหน้าค่าย ถูกต้อง
ซึ่งถ้าฟังจากแม่ของผู้ตายเนี่ยเขาเป็นเพื่อนรักกัน
เป็นเพื่อนสนิทมานอนที่บ้านมากินข้าวอยู่ที่บ้าน
พยานบอกว่าเห็นเขาขี่จักรยานยนต์ไปถึงหน้าค่ายแล้วคุยกันอยู่พักหนึ่งนะ

ก่อนที่จะยิงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอืม